ไปที่เพชรบุรีครับอดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะไม่รู้มีเรื่องอะไรกับกรมเจ้าท่านะครับ
แต่ประชดแหละดูออกเพราะว่าท่านสร้างรูปปั้นสองตัวนี้ขึ้นมาครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คืออนุสาวรีนะฮะ
ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านสนอสุขจำเริญท่านทำเอาไว้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ่อไร่นะ
คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรพี่ต้นพี่ปุ้ยเห็นเป็นตัวอะไร

หมานั่นกระดิกหาง ชูชัน แบบนั้น อ๋อ เออเออ ใช่ใช่ สิบ
คะแนนเต็มไม่หักเลยปุ้ยตาดีจริง

ตัวหนึ่งเป็นตัวเงินตัวทองแต่มีหัวเป็นคน
กำลังจะถามทำไมหน้าไม่เหมือนตัวเฮียเลย
เป็นคนทั้งคู่เหตุผลที่สร้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ท่านอดีตผู้ใหญ่สนอเนี่ยบอกต้องการประชดหน่วยงานรัฐ
ท่านบอกตรงเลยท่านบอกว่าเข้าข้างในทุนเหลือเกิน
เป็นคนมีเงินมีทองท่านอดีตผู้ใหญ่พูดนะ
ปกป้องที่ดินสาธารณะแต่ถ้าเป็นคนจนติดคุกติดตาราง
ไปลุกล้ำเรื่องของ ที่สาธารณะใช่ไหม
นี่แหละฮะคือถ้าเข้าไปบุกลุกที่สาธารณะ
เหตุผลที่ท่านอดีตผู้ใหญ่สนอเนี่ยสร้างอนุสวรีนี้ขึ้นมา
เนื่องจากมีการร้องเรียนว่าท่านเนี่ยไปก่อสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำพื้นที่คลองตา
กบ ริมคันกั้นน้ำเป็นคันกั้นน้ำเค็มชะอำหาดเจ้าสำราญนะนะที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่าเขารับผิดชอบดูแลอยู่กรมเจ้าท่าเพชรชบุรี
ต่อมาในอำเภอชะอำประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงแล้วก็อบตหนองศาลาลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายสนอนะครับ
บอกท่านท่านอดีตผู้ใหญ่ท่านลื้อเถอะนะลื้อสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่คลองตากบเถอะนะครับ
แต่อดีตผู้ใหญ่สนอไม่ยอมครับไม่ยอมเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะหาแนวทางการดำเนินคดีต่อไปครับ ครับ